ดูเรื่องของการรวมตัวกันนะคะของนักเคลื่อนไหวเจ็ดคน
ภายใต้ชื่อว่ากลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย

แถวแยกประทุมวันตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา

ทีนี้จากการรวมตัวกันนะคะเจ้าหน้าที่ทางทหาร

ซึ่งหลังจากนี้ไปกลุ่มเขาก็บอกว่า
อาจจะมีการชุมนุมกันลักษณะแบบนี้ทุกวันเสาร์
โดยจะเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่สิบกุมภาพันธ์

เรื่องนี้รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงบอกว่าได้รับเรื่องมาแล้วนะคะ
บอกว่าการชุมนุมทุกวันเสาร์ก็มีความเป็นไปได้ทำได้
แต่หากนอกกรอบกฎหมายจะต้องถูกดำเนินคดี
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวถึงการควบคุมดูแลกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย
ที่จะมีการนัดชุมนุมกันทุกวันเสาร์เลยไปจนถึงยี่สิบสองพฤษภาคม
บอกว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายนะคะ
ปัจจุบันยังถือว่าเป็นช่วงของรัฐาธิปัตย์
ดังนั้นประชาชนต้องการความสงบ
ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
ที่จะดูแลให้เกิดความสงบเรียบร้อยค่ะ
ฟังเสียงพลเอกประวิทย์ค่ะ ไม่เป็นไร
ผมเตรียมเอง ผมเตรียมเองนะ อ่าผมเตรียม ก็คุณต้องการความสงบหรือเปล่า อ่าต้องการก็ไม่เป็นไร
ก็เป็นเรื่องของความมั่นคงที่จะดูแล
เรื่องความสงบ ท่านคะตอนนี้ในด้านการข่าวแล้วมันมีความเคลื่อนไหวอะไรไหมคะที่พยายามจะอาศัย ก็มีอยู่กลุ่มเดียวนี่แหละครับ ก็กลุ่มเดียวที่เห็นนี่แหละ
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูด

นะก็กลุ่มเดียวกลุ่มเดียวเข้าไปได้แค่ไหน

พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล

ได้กล่าวถึงมาตรการการดูแลความสงบเรียบร้อย

และกลุ่มที่รวมออกมารณรงค์
รวมพลประชาชนอยากเลือกตั้ง

โทษดำเนินคดีกับแก่นำที่สนปทุมวัน

จากนี้จะเป็นขั้นตอนของการออกหมายเรียก

ส่วนการแสดงจุดยืนเคลื่อนไหวทุกวันเสาร์

อกจากนี้ยังต้องตรวจสอบว่ามีใครอยู่เบื้องหลังรวมถึงเรื่องของเงินสนับสนุนด้วย
ซึ่งเมื่อใดที่สารอนุมัติหมายจับก็จะทราบเอง
จากการชุมนุมมา ห้าถึงหก ท้องที่ที่ผ่านมาเป็นกลุ่มเดิม
โดยได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานจากรูปภาพที่ปรากฏ
ว่าบุคคลตามภาพได้เข้าชุมนุมนอกเหนือจากเจ็ดคนที่พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกไปก่อนหน้านี้
เพื่อที่จะยื่นขออนุมัติศาลออกหมายจับต่อไปค่ะ